มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นช่วงตีสองกว่าที่ผ่านมานะคะ
มีวัยรุ่นคู่อริเขาทะเลาะวิวาดกันอีกแล้ว
โอ้โหกลางลานจอดรถเลยนะคะเหตุการณ์นี้
บาดเจ็บไปสองคนรถยนต์เสียหายไปห้าคัน
แต่ว่าหลักฐานปลอกกระสุนเนี่ยเพียบเลยนะคะ ครับ
เก้ามมสิบเอ็ดมมเนี่ยเกลือนเต็มไปหมด
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลานจอดรถตลาดนิกรธานี
ทางทิศตะวันออกของห้างบิ๊กซีอุบลราชธานีค่ะ
ช่วงตีสองกว่ากว่าของวันนี้นะคะ หลังเกิดเหตุเนี่ย
เจอกลุ่มวัยรุ่นตกใจอยู่เลยค่ะแล้วก็พูดถึง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าอยู่หน้าร้านอาหารกึ่งผับที่ชื่อว่าซาเล้ง
แล้วก็มีหยดเลือดเนี่ยเป็นทางเลยนะคะที่ด้านหน้าใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุหน้าร้านอะ
คนเจ็บกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
ทราบชื่อว่านายจักรพันธ์ทองหายคนนี้ถูกยิงที่ขาขวาสามนัด
ส่วนอีกคนนึงนายพรชัยอำพันธ์ถูกยิงที่หูด้านขวาค่ะ
พอตรวจสอบรอบนะคะอย่างที่บอกว่ารถยนต์เนี่ยเสียหายไปตั้งห้าคัน
แล้วปลอกกระสุนเนี่ยเกลือนเลยมีปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรสิบปลอก
มีกระสุนแบบขัดลำกล้องอะนะสองนัดมีปลอกกระสุนเก้ามิลลิเมตรห้าปลอก
มีหัวกระสุนไม่ทราบชนิดอีกห้าชิ้นโอ้โหลองบวกดูแล้วเนี่ยเพียบ
กระจายอยู่เต็มเลยอะค่ะแล้วก็ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยว่าเป็นของกลุ่มคนที่ก่อเหตุหนึ่งคัน
จากการสอบถามพยานโดยรอบนะคะทำให้รู้ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นเขาขับรถตามกันมาค่ะ
แล้วก็เปิดฉากยิงใส่กันเลย ยิงใส่กันหลายนัดนะคะจนปลอกกระสุนเกลื่อนเต็มไปหมด
ชาวบ้านต้องหลบลูกกระสุนเงินโกลาหลเลยนะคะคือมีฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสียท่า
ก็วิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือที่หน้าร้านซาเล้ง ซึ่งคู่กรณีอีกฝ่ายก็พยายามตามไปยิงซ้ำ
แต่ปืนเกิดขัดลำกล้องแล้วก็มีพลเมืองดีอุ้มผู้บาดเจ็บเข้าไปหลบในร้าน
อีกฝ่ายหนึ่งก็เลยหนีค่ะก็ขึ้นรถกระบะสีขาวไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หลบหนีไปทางถนนชายางกูล เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองกว่ากว่า
หาหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ตรวจสอบดูวิถีกระสุน
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดี
เจ้าหน้าที่บอกว่ารู้ตัวกลุ่มที่ก่อเหตุแล้ว
เป็นกลุ่มวัยรุ่นหาดวัดใต้ กับกลุ่มวัยรุ่นบ้านประดุก
สองกลุ่มนี้เขาขัดแย้งกันมาก่อนค่ะ ก่อนที่จะมาเกิดเหตุนี้ขึ้น อืม
ชุดสืบสวนก็เลยไปทั้งสองกลุ่มนะคะบ้านกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เพื่อนำตัวมาสอบปากคำทั้งหาดวัดใต้ทั้งบ้านประดุกเนี่ยนะ
ทีนี้คนเจ็บเขาพอให้ข้อมูลได้เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
นายจักรพันธ์ทองหายเขาเล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุตัวเขากับแฟนสาวเนี่ย
ขับรถกระบะไปกินข้าวกันที่ร้านใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุนะคะ
แล้วอยู่ดีกลุ่มวัยรุ่นที่เขาไล่ยิงกันอยู่อะก็ไล่ยิงกันนะ
ตัวเองที่โดนยิงไม่ได้เป็นกลุ่มวัยรุ่นคู่อริอะไรกับเขานะ
โดนลูกหลงอ๋อโดนลูกหลงเออจะไปกินข้าวกับแฟนโดนลูกหลง
ถูกยิงเขาที่ขาเลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ไม่รู้อะครับ
ว่าใครก่อเหตุมันมืดแล้วมันชุลมุนคดีนี้คนให้ความสนใจนะคะ
เพราะมันอุกอาจมากกลางลานจอดรถกระหน่ำยิงใส่กันแบบนี้ค่ะ
คำนึงถึงประชาชนที่อยู่โดยรอบไม่คำนึงถึงรถที่เขาจอดกันอยู่เสียหายไปเพียบเลยอะ
ก็แน่นอนว่าคนที่เจ็บก็อีกแล้วฮะคือชาวบ้านที่ถูกลุกหลง
ใช่ไม่ได้ไปเกี่ยวไม่ได้ไปทะเลาะอะไรกับเขา
และปัญหาเดิมจุดเริ่มต้นก็คือไอ้พวกนี้เนี่ยมีปืน
ไปไหนไปเจอกันมันก็ควักปืนชักปืนมายิงกันอย่างเดียวค่ะครับ